คุณผู้ชมไปดูเรื่องของแป้งนาโนดกันต่อ
หลายคนส่งข้อความมานะคะผ่านทาง Facebook Live YouTube Live
บอกว่าข่าวนี้คืบหน้าเป็นอย่างไร
วันนี้ตามความคืบหน้ามาให้นะคะเพราะว่าทางด้านของผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แถลงข่าวค่ะพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์นะคะ
มาตามความคืบหน้าเรื่องนี้และอย่าลืมนะท่านนายกกำชับมาด้วยนะคะคดีนี้
บอกว่าเรื่องของการจับกลุ่มเสียแป้งนาโนต
ผู้ต้องหาคนสำคัญที่หนีออกไปจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
กลางดึกของ ยี่สิบสอง ตุลาคม
แล้วยังมีกลุ่มบุคคลที่เบื้องต้นมีคนช่วยพาหลบหนี
ที่รู้มาเนี่ยนะคะท่านบอกแบบนี้
ประชุมร่วมกับรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์
ภูมิครับการตำรวจภูทรภาคแปดประชุมติดตามคืบหน้าอย่างเคร่งเครียด
จนช่วงสิบโมงตำรวจชุดสืบสวน
อย่างที่บอกว่าคุมตัวนางสาวหมวยเนี่ยหนึ่งในผู้ต้องหาร่วมกันพาทางด้านของเสียแป้งนาโนดเนี่ยหลบหนีไป
ก็มีการสอบสวนอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะพากลับมาที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราช
ทีมข่าวเองอย่างที่บอกว่าพยายามสอบถามนางสาวหมวยว่าตกลงเป็นคนจ้างไหมที่เฝ้าไข้เนี่ย
จ้างเฝ้าไข้แล้วโอนเงินให้เขาเพื่อที่จะช่วยทางด้านของเสี่ยแป้งนาโนดหลบหนีจริงหรือไม่ดูค่ะ
เราไม่ได้ทำ เรารู้จักกันได้ยังไงบ้างอะพี่ ไม่ได้ทำชี้แจงได้ พี่หมวยพี่หมวยช่วยเสียแป้งหลบหนีไหมจ๊ะ ไปไหนอะ บันไดนะ บันไดนะบันไดนะ พี่รู้จักเสียแป้งมาก่อนไหมคะ เห็นบอกว่าพี่เป็น

ของแฟนของเสียเสียแป้งด้วยใช่ไหมคะ พี่เจมส์รู้จักกับเสี่ยแป้งเหรอคะพี่ พี่รู้จักกับเสียแป้ง พี่ช่วย
ปิดบังใบหน้าก้มอยู่ตลอดเวลาผู้สื่อข่าวพยายามจี้ไมค์สัมภาษณ์อยากรู้ว่าตกลงทุกอย่างเป็นการวางแผนกันมาอยู่แล้วหรือไม่รวมไปถึง
ยอดเงินที่มีการโอนเข้าบัญชีของคนเฝ้าไข้นั่นก็คือไหม สองพัน บาท ครับ

ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบเอ็ด ปี สาม เดือน ยี่สิบห้า วัน
ในคดีที่มีการยิงตำรวจเนี่ยบาดเจ็บ
ต้องบอกว่าเป็นคดีที่ยาวเป็นหางว่าวเพราะมีคดีติดตัวเยอะมาก
สำหรับเสียแป้งคนนี้นะคะแล้วยังมีคดีร่วมกันฆ่าอดีตรองนายกอบจด้วยของนครศรีธรรมราชคุณผู้ชม
จนนำไปสู่การที่เขาหลบหนีซึ่งมีภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาล
อันนี้ก็คือเป็นภาพที่เกิดขึ้นในวันนั้นที่เขาหลบหนีนะคะ
แล้วยังเจอด้วยนะคะว่าเสียแป้งนาโนดเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วอายุเขาจริงๆอะ
เราบอกว่าคดีเขาว่าถึงสิบเอ็ดคดี เขาไม่ได้เป็นคนอายุเยอะเลยนะ ครับ
สรุปแล้วมีการถูกดำเนินคดีมาแล้วทั้งหมด สิบสอง คดีคุณผู้ชม
มีเรื่องประวัติการครอบครองอาวุธปืนด้วย
แล้วก็มีเรื่องของคดีการฆ่าผู้อื่นตั้งแต่ปีห้า ห้ามกราปีห้าศูนย์
ฆ่าตำรวจนั่นแหละค่ะที่สภ.เมืองพัทลุง
คุณผู้ชมดูตามหน้าจอคือคดีเยอะจริง
จนกระทั่งมาธันวาปีห้าศูนย์ก็มีเรื่องของครอบครองอาวุธปืนไม่มีทะเบียน
มีคดีพยายามฆ่านะคะเกิดขึ้นที่สภ.เมืองพัทลุงเมษายนปีห้าหนึ่ง
พฤษภาคมห้าหนึ่งในปีเดียวกันคุณดูนะห้าศูนย์สองคดี
สองคดี ห้าสอง สองคดี
แล้วมีเรื่องของคดีพยายามฆ่าหลายคดีมาก
ไปปี ห้าสี่ ห้าเก้า หกศูนย์ หกสอง ตั้งแต่ปี ห้าสี่ ก็มีคดีพรบราชทัณฑ์ ห้าเก้า ฆ่าผู้อื่น
เอาเฉพาะแค่คดีฆ่าผู้อื่นหรือพยายามฆ่าก็จะเป็นสิบคดีแล้ว
ถึงบอกว่าเป็นนักโทษคดีอุกชะกันหลายคดีเลย
จนกระทั่งหลบหนีเนี่ยแหละค่ะ
ครับผมเดี๋ยวทีมงานลองขึ้นกราฟิกสี่หมายจับผู้ต้องหาล่าสุดหน่อยนะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะสรุปให้อีกครั้งว่าตอนนี้มีใครที่จับได้แล้ว
แล้วก็มีใครที่อยู่ระหว่างการหลบหนีบ้างนะครับ
โดยตอนนี้เนี่ยนะฮะสี่คนที่ถูกออกหมายจับเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิง สอง แล้วก็ผู้ชาย
นี่นะฮะซ้ายสุดคือไหมวิลาวันขวาสุดคือหมวยยุวเรศนะครับ
คนนี้คือจับได้แล้วนะครับและอยู่ระหว่างการสอบปากคำ
ตอนนี้ที่เร่งสอบขยายผลวันนี้เนี่ยก็คือสอบหมวย
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ไหมก็ให้ข้อมูลมาค่อนข้างเยอะแล้วแหละ
เมื่อวานนี้คือเป็นประเด็นที่จับไหมแล้วไหมเนี่ยให้เรื่องราวให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์
กลายเป็นว่าแบร์ออกมาหมดเลยว่าเธอโดนจ้างเฝ้าไข้
แล้วเธอให้ไปโดนจ้างให้ไปทำสิ่งต่างแทน
ว่าจะเป็นการซื้อโทรศัพท์มือถือแล้วค่าจ้างเท่าไหร่นะ
จะให้เงินทั้งหมดสองแสนให้บ้านอีกหลังนึง
โอนมาแค่ สองพัน บาทเองนะฮะตอ่ นนี้นะครับใช
ดังนั้นตอนนี้ ขอขึ้นชาร์จอีกครั้งครับจับได้แล้วสองยังอยู่ระหว่างการหลบหนี
อีกสองก็คือผู้ชายสองคนนะฮะคือนายจักรีหรือนายบิ๊กแล้วก็นายจิรวุฒิหรือปอยหรือลูกบัวนะครับอยู่ระหว่างการเร่งติดตามจับกลุ่มตัวและแน่นอนว่าอีกหนึ่งบุคคลสำคัญเดี๋ยวขึ้นหน้าเขาเต็มๆได้อีกครั้งก็คือเสียแป้งนาโนดนัก
โทษชายชาวลิตทองด้วงนะครับที่อยู่ ระหว่าง การหลบหนี ใช่ ค่ะ
และตอนนี้คาดว่าน่าจะยังอยู่ในประเทศไทยน่าจะนะครับ
แต่มีสัญญาณโทรศัพท์ไปโผล่อยู่ใกล้กับชายแดน
แล้วมันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับที่จะเชื่อมไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการเร่งติดตามจับกลุ่มตัว
เพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
เงินรางวัลนำจับตอนนี้หนึ่งแสนบาทด้วยนะคะ สลับ